ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ มีกระสุนปริศนามายิงเข้าใส่รถคันหนึ่งจอดอยู่ในหมู่บ้านด้วยนะ เนี่ย
แล้วเจ้าของบ้านยืนยันไม่ได้มีเรื่องอะไรกับใครเลยแต่ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เลยตั้งปมเอาไว้ว่า
น่าจะมีปัญหากันเรื่องที่จอดรถหรือเปล่านะคะเนี่ยสภาพรถเก๋งโตโยต้าสีบรอนคันนี้
กระจกด้านซ้ายมีรอยแตกร้าวเป็นรูก็คือรูกระสุนปืนเลยเนี่ยแหละค่ะ
และยังมีหัวกระสุนปืนตกอยู่ด้วยเนี่ยเก้ามมนะคะตรงที่พักเท้าฝั่งคนขับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอกบินบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีค่ะเจ้าของรถเนี่ยแจ้งความเรียบร้อยแล้ว
ทางตำรวจสภกบินบุรีไปตรวจสอบพบว่ารถคันนี้ก็จอดอยู่ตรงเนี่ย
สามแยกสนามเด็กเล่นห่างจากบ้านเจ้าของรถไปประมาณห้าสิบเมตร
แต่ยังไม่สามารถขอดูได้นะคะส่วนทางด้านเจ้าของรถค่ะ
นางปัธมารัตนมณีเล่าว่า
ว่ารถเนี่ยถูกกระสุนปืนปริศนาเนี้ยค่ะเธอยืนยันว่าเธอไม่เคยทะเลาะ
ไม่ได้มีเรื่องกับใครมาก่อนทางตำรวจก็เลยเชิญผู้เสียหายคนนี้เนี่ยนะคะ
เจ้าของรถเนี่ยไปให้ปากคำเพิ่มเติมแล้วก็นำรถเก๋งไปตรวจหาวิถีกระสุนปืน
รวมทั้งจะเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียงจะได้หาตัวผู้ก่อเหตุได้ถูกค่ะ
จากการสอบถามอาจารย์เฉลิมเกียรติบรรจงซึ่งเป็นผู้พักอาศัยในหมู่บ้านแห่งนี้
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า คือหมู่บ้านนี้ เจอปัญหาบ่อยค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับที่จอดรถที่ผ่านมาคนในหมู่บ้านเคยร้องเรียนไปยังเทศบาล
เจ้าเทศบาลก็ส่งเจ้าหน้าที่มาไกล่เกลี่ยให้แต่ก็แก้ปัญหากันไม่ได้นะคะ
ลองฟังเสียงผู้พักอาศัยหน่อยค่ะว่ามันเป็นปัญหายังไง
ก็คงจะเป็นปัญหาที่จอดรถ ในหมู่บ้าน
มันพื้นที่มันมีน้อย แต่รถมันเยอะ นะแล้วก็ ต่างคนก็ต่าง
ไม่ค่อยที่จะให้มีน้ำใจให้กันนะ ผมคิดว่าเป็นอย่างนี้
สรุปสั้นง่ายเลยแย่งที่จอดรถกัน
มันอาจจะไม่มีที่จอดไงก็ต้องมาจอดด้านข้างอะไรแบบนี้
แต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่จอดรถถึงขั้นยิง
นี่มันเกิน เราก็ไม่รู้ว่าเขามีเรื่องอะไรกันก่อนหน้านั้น
มากน้อยขนาดไหนนะคะทางตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้แรงจูงใจในการก่อเหตุ
แต่คาดว่าน่าจะเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
อาจจะเป็นปัญหาเรื่องการจอดรถที่บอกเนี่ยนะคะว่าเรื้อรังกันมานานแล้ว
ตอนนี้ทางชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุดนะคะ
อืมน่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย
เรื่องจะจอดรถนี่โอ้อีกหน่อยจะจอดตรงไหนต้องระวังให้ดีนะคะ